เรื่องราวของการปลาหินปลาอิดใส่รถ
คราวนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็เห็นข่าวแล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง
รอบนี้ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับผู้หญิงด้วยค่ะ
ซึ่งเธอเป็นพนักงานของอนามัย
แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ตอนขับรถมาคนเดียวด้วยก็ภาวะสิคะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสภาพรถของเธอเป็นยังไงนะคะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อแจ็คชาญชัยธารบุตร

โดนปลาหินขาเข้าอำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
แถววิทยาลัยการอาชีพตรการ
เหตุการณ์เกิดตอนเช้าด้วยนะแปดโมงครึ่งเมื่อวาน
ในจุดก่อนถึงวิทยาลัยการอาชีพประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
โดยผู้โพสต์ก็บอกว่าช่วงนั้นแฟนสาว
เป็นเจ้าหน้าที่อนามัยแห่งหนึ่งในเขตอำเภอตรการพืชผล
เขาก็ขับรถสีขาวเมื่อกี้ค่ะมุ่งหน้าเข้าทางอำเภอ
พอเลยโรงศรีสหกรณ์มาประมาณสักร้อยเมตร
ข้างทางคุณผู้ชมมันเป็นป่าค่ะ
แล้วก็มีคนปาก้อนอิดมาจากข้างทางมาโดนกระจกตรงนี้
มุมทางฝั่งซ้าย ทางฝั่งคนนั่งเนี่ยแหละค่ะ ครับ
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะแฟนสาวของเขาก็คุมสติเอาไว้ได้
ไม่ได้จอดรถนะคะแต่รีบขับรถไปเลย
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพตรการพืชผล
ซึ่งตรงนี้ถือว่าดีที่บางทีเนี่ย
มิจฉาชีพเขาอาจจะใช้วิธีนี้เพื่อให้เราหยุดรถ

แต่ว่าคนขับรถคันนี้ก็ยังมีสติดีค่ะ
พยายามขับไปไปหาตำรวจก่อนเลย
แล้วพอตำรวจตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุไปเจอเหมือนกันนะคะ
เป็นก้อนอิดแดงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันตกอยู่ก้อนหนึ่ง
พอเอามาเทียบเอามาวัดกับรอยแตกบนกระจกที่หน้ารถ
มันก็เข้ากันได้พอดีกับร่องรอยความเสียหาย
ซึ่งทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกฉัดพัฒน์แก้วจันดี
ผู้กำกับการสพตรการพืชผลก็เลยสั่งให้ชุดสืบสวน
ไปสอบไปลงพื้นที่สำรวจหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ว่ามีคนร้ายก่อเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์สินหรือไม่
หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุอย่างอื่นหรือเปล่า

กับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทาง
บอกว่าตำรวจก็เพิ่มความเข้มงวด
ในการตรวจตราเส้นทางตรงนี้ให้มีความปลอดภัยมากที่สุด
เหตุการณ์นี้คือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็กลัวเหลือเกินถ้าเกิดจังหวะหรือว่าวิถีโค้งของก้อนอิด
มันมาโดนที่หน้าคนขับพอดีแล้วมันทะลุกระจกมา
อันนี้เกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บนะคะ